ไปดูเหตุยิงกันตายนะคะเกิดขึ้นในอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากสาเหตุของความหึงหวงนะคะ
ฝ่ายชายเนี่ยอายุหกสิบแล้วค่ะฝ่ายหญิงอายุห้าสิบเอ็ดปี
เขามาอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็ทุกคนก็รู้ว่าคบหากัน
แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบเออเป็นสามีภรรยาอะไรแบบนั้นนะคะ
เพราะว่าต่างฝ่ายเขาก็ต่างมีครอบครัวกันอยู่แล้วครับ
ปรากฏว่าช่วงเย็นเมื่อวานฝ่ายชายกำลังกลับเข้าบ้าน
เห็นฝ่ายหญิงอยู่กับผู้ชายคนอื่นผู้ชายคนนี้มาช่วยฝ่ายหญิงทำกับข้าวจะเอาไปขาย
โอ้โหพอมาเห็นก็ทะเลาะกันไอ้ผู้ชายคนนี้ก็กลับออกไป
ตกดึกทะเลาะกันอีกรอบนึงค่ะพอตอนดึกเนี่ยทะเลาะกันหนักมาก
ฝ่ายชายเอาปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ยิงใส่ฝ่ายหญิงจนเขาตายคาบ้านอะ
แล้วก็เอาทรัพย์สินของผู้หญิงเขาไปด้วยเอาโทรศัพท์มือถือของผู้หญิงเขาไปด้วย
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือของผู้หญิงเนี่ยนะคะโทรหาไอ้ผู้ชายที่เจอเมื่อตอนเย็น
บอกเลยว่ากูยิงผู้หญิงเขาแล้วนะเดี๋ยวจะไปยิงมึงด้วย
ขู่แบบนี้เลยแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางกมลชนกตวงพรกนกหรือเดือนค่ะอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นนะคะในบ้าน
ก็มีอาหงอาหารที่ทำเสร็จแล้วยังอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
คือเขาเตรียมจะเอาอาหารไปขายที่ตลาด

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกเกือบจะเช้าแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละ
เช้าวันนี้ตำรวจสพบทองได้รับแจ้งเหตุก็เลยไปตรวจสอบ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
นางเดือนถูกยิงด้วยปืนลูกซองเบอร์๑๒
ที่หน้าอกเนี่ยค่ะมีแผลห้าแผล
แต่ว่าที่หลังมีห้าแผลเหมือนกันหน้าอกหกแผล
ด้านหลังห้าแผลเหมือนกับยิงเข้าหน้าอกแล้วมันทะลุด้านหลังอะค่ะ

มีหัวกระสุนตกอยู่ที่เกิดเหตุเจ็ดหัวนะคะ
ปลอกกระสุนลูกซองอีกหนึ่งนัด
จากการชนะสูตรเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่ชั่วโมง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวได้คุยกับเจ้าของบ้านหลังนี้
ในบุญชาวไทยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
กับนางเจียมเปรมปรีอายุแปดสิบหกปี
เขาเล่าให้ฟังว่าตัวในบุญกับนางเจียมเนี่ยค่ะ
เป็นพ่อแม่บุญธรรมของนางเดือนผู้ตาย
ส่วนคนก่อเหตุชื่อว่าในพฤษเป็นหลาน
แล้วก็อยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ในพฤษกับนางเดือนผู้ตายเขาก็คบหากันอะนะ

สาเหตุก็คือเรื่องของความหึงหวง

ซึ่งเคยต่อว่าไปหลายครั้งแล้ว
เคยเตือนไปแล้วว่าอย่าทะเลาะกัน

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะรุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตาย

ฆ่ากันตายในบ้านจริงๆ ทะเลาะอะไรกันไหม ทะเลาะเรื่องอะไรกันครับรู้ไหม อ๋อ แล้วก่อน ก่อน ก่อนหน้านี้ ทะเลาะ ก็เรื่องสู้สาว รักรักสามเศร้าไงรักสามสองเศร้าไง ทางนี้ก็ไปหึงทางนี้ ทะเลาะกันว่ามึงมาทำแบบนี้ได้ไงมันเป็นเมียกูแล้ว ทั้งนั้น อ๋อรัก สองเศร้า
ก็ว่าไหนมึงเป็นผัวกูเลย นี่ผัวกูคนนี้ คือความสัมพันธ์ของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ย
เขาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันลักษณะเป็นเครือญาติ

เดี๋ยวถ้ามีภาพเกี่ยวกับเส้นทางความสัมพันธ์เนี่ยนะฮะ
คือในพจน์ผู้ก่อเหตุที่อายุหกสิบเนี่ย
เป็นหลานเป็นหลานของเจ้าของบ้าน

ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าในบุญกับนางเจียมเนี่ยเป็นพ่อแม่บุญธรรมของผู้ตาย
เพราะฉะนั้นเขาไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดอะไร
นางเดือนผู้ตายเคยมีสามีมีลูกสามคน
พฤษเองก็เคยมีเมียก็มีลูกชายอยู่นะ
ทีนี้พอต่างฝ่ายต่างเลิกลาแล้วมาอยู่กันที่บ้านหลังเนี้ย
เขาก็เหมือนกับคบหากันอยู่
แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันขนาดไหน
เอาเป็นว่าอยู่ดีเนี่ยมีในทุยนะที่เข้ามารู้จักชอบพอกับนางเดือนอีก
แล้ววันที่เกิดเหตุก็คือในทุยมาที่บ้านมาช่วยนางเดือนทำกับข้าวไปขายเขาขายอาหารเจนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับ
พฤษขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้านเห็นในทุยอยู่ที่บ้านกับนางเดือนนะฮะ
ในทุยเนี่ยมาช่วยนางเดือนทำอาหารเจขาย ในพจน์ก็เลยไม่พอใจ มีปากเสียงกันเกิดขึ้น
ในทุยเนี่ยขี่รถกลับออกไปนะ จากนั้นช่วงดึกประมาณตีหนึ่งในพจน์กับนางเดือนมีปากเสียงกันอีกนะฮะ
แล้วก็ เงียบไปนะครับ จนตีสี่ตีสี่มาทะเลาะกันอีก ทีนี้หนักกว่าเดิมอีก
คราวนี้ในพจน์ถึงขั้นหยิบปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ เอาขึ้นมายิงเข้าไปที่หน้าอกของนางเดือน
นนางเดือนล้มลงเสียชีวิตส่วนในพฤษก่อนที่จะหนีไปยังไปเอาทรัพย์สินของนางเดือนด้วยนะครับ
เป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทแหวนทองคำน้ำหนักสองสลึงเงินสดอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็โทรศัพท์มือถือด้วย
แล้วโทรศัพท์มือถือของนางเดือนนี่แหละที่นายพจน์ใช้โทรไปหาในถุยโทรไปขู่ว่า ยิงนางเดือนแล้วเดี๋ยวจะตามไปยิงในถุยด้วย
จริงแล้วเนี่ยค่ะในพจน์คนก่อเหตุกับในทุยเขาก็รู้จักกันเพราะเป็นแรงงานรับจ้างตัดไม้ด้วยกันมาก่อน
เขาก็เลยรู้จักกันก็เลยยิ่งโกรธยิ่งแค้นไงว่ารู้จักกันแท้ทำไมมายุ่งกับผู้หญิงของเขา
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราไปที่บ้านของในทุยค่ะ
อยากจะไปคุยกับในทุยหน่อยค่ะในทุยไม่อยู่ แต่เจอในไทย
ในไทยเป็นเพื่อนร่วมงานของในทุย ในไทยก็เลยเล่าให้ฟังนะคะว่า
ทั้งในพจน์คนที่ก่อเหตุ กับในทุยเป็นเพื่อนกัน
ส่วนตัวในไทยเองก็รู้ว่าในทุยคบกับนางเดือนเหมือนกัน
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องหึงหวงจนถึงขั้นมีเหตุสลดแบบนี้เกิดขึ้น
ไม่เคยมีนะหรือว่ามีอาจจะมีแต่น้องเขาไม่พูดหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เพราะว่าเป็นคนปากหนักหน่อยคนนี้น้องคนนี้ ไม่ค่อยพูดอะไรง่าย ก็เห็นถ้าเขาคุยโทรศัพท์กันบางวันก็ผู้หญิงเข้ามา
บางวันก็น้องคนนี้ออกไปหาเขาที่บ้านประมาณเนี้ยก็อยู่กันอย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ยไปไปมามาอย่างเงี้ย แต่ว่าไปอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนไม่มี
ไม่เจอตัวในทุยแต่ในทุยคุยโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรานะคะ
ทุยเล่าให้ฟังว่าก่อนไปคบหากับนางเดือนก็ไปช่วยทำกับข้าวขาย
ก็คุยกับนางเดือนแล้วว่าไม่เห็นมีปัญหาอะไร
แต่จู่ในพจน์กลับมาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นค่ะ
แต่รู้จักกับทางเจ๊เดือนมาเนี่ยผมก็เออ ต่างคนก็ต่างช่วยกันทำงานนะช่วยงานกันมาช่วยเหลือกันมาอยู่
ส่วนในโพสต์หลังจากก่อเหตุก็หลบหนีไปนะคะ
ตำรวจสพบทองบอกว่าตอนนี้สืบสวนรู้มาว่า

อยู่ที่ตำบลพลวงทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีนี่แหละค่ะ
ก็ไปเจอปืนที่ในพจน์ก่อเหตุทิ้งเอาไว้ในบ้านของลูกชายนะคะ
แต่ลูกชายบอกว่าเมื่อเช้าพ่อมาที่บ้านมาเรียก
แต่ไม่รู้ว่าพ่อมายังไงขับรถอะไรมา
ลูกชายบอกว่าลูกชายกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ
ได้ยินแค่เสียงเรียกแล้วพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวไปทำธุระข้างนอกก่อน
คือไม่ได้เจอตัวพ่อก็ไม่รู้ว่าพ่อเอาปืนมาทิ้งไว้ที่บ้าน
ยืนยันว่าตัวลูกชายเองเขาบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้มาว่าเหมือนกับว่าในพจน์เนี่ยค่ะ
หนีขึ้นเขาไปพื้นที่รอยต่ออำเภอบ่อทองกับอำเภอท่าตะเกียบ
ตำรวจบอกว่าพอจะรู้แล้วนะคะว่าอยู่เส้นทางไหนอะไรยังไง
อยู่ระหว่างการล้อมพื้นที่คาดว่าได้ตัวเร็วนี้แน่นอน

ใช่ไหมก็ต้องหลบหนีหัวซุกหัวสุ่นนะครับ